อย่างที่เกริ่นไปช่วงนี้จะพาไปดูคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กประมาณสัก สามสี่ คนวิ่งเล่น กันอยู่ในบ้านอืม
จังหวะหนึ่งเด็กอายุห้าขวบเป็นเด็กชายวิ่งไปชนกระจกเป็นประตูกระจกที่อยู่หน้าบ้าน
กระจกแตกละเอียดเลยนะคะลงมาโดนเด็กเนี่ยบาดเจ็บเย็บไปหลายเข็มทีเดียว

คือน้องวิ่งชนเต็มเลยนะคะกระจกค่อนข้างใส
แล้วก็แตกละเอียดหลังเกิดเหตุท่ามกลางเสียงตกใจของคนที่อยู่ในบ้านค่ะ
เพจนี้คลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ทราเวลเขานำมาโพสต์ระบุข้อความ
ภัยเอาไว้ว่าเป็นอุทาหรณ์เป็นอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกที่
ทุกเวลาแล้วก็ไม่คาดคิด คุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
เดินทางไปสอบถามเจ้าของคลิปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลาเป็นทาวน์โฮมค่ะ
เป็นบ้านของเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่บันทึกนาทีอุบัติเหตุเนี่ยเอาไว้ได้นะคะ อืม
น้องที่วิ่งชนเป็นเด็กชายอายุห้าขวบเขาวิ่งเล่นไล่กัน
วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ในบ้านกับพี่ชายของเขาแล้วก็หลาน
อีกประมาณสองสามคนนะคะ ก็วิ่งกันไปวิ่งกันมาสุดท้ายเนี่ย
ก็เกิดเหตุการณ์แบบที่เห็นในคลิป ก่อนวิ่งชนเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าจะเห็นว่าพอเด็กวิ่งเล่นกันออกนอกบ้านเนี่ย
จะมีการปิดประตูทุกครั้ง ทีนี้เด็กด้วยความที่เป็นเด็กอะ ครับ
เขาก็ไม่รู้ว่าประตูปิดอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็วิ่งผ่านไปได้
สุดท้ายก็เลยชนอย่างจังเสียงดังสนั่นแบบนี้ค่ะ ครับ
ถามอาการของน้องเป็นยังไงตอนนี้น้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
สะเก็ดกระจกไปบาดตามแขนแล้วก็ตามศีรษะของน้อง
ยังคงดูอาการอยู่เพราะว่าแผลค่อนข้างลึก อืม
เจ้าของบ้านบอกว่าปกติแล้วเนี่ยไม่มีเด็กเลย
หลานมาหาแล้วก็วิ่งเล่นกับพี่ชายจนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
หลังจากนี้ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะอะเป็นอุทาหรณ์ละกัน
เตือนนะคะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กอยู่ในบ้าน
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ